นี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งบนท้องถนนนะคะ
เขาบอกว่าอยู่บนถนนมิตรภาพหน้าตลาดต้นตานอำเภอเมืองขอนแก่น
ถามคุณผู้ชมนะเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะ
แล้วส่งไลน์มาคุยกับเราหน่อยว่าอยากบอกอะไรเขา

และถ้าเจอแบบนี้คุณผู้ชมจะทำอะไรกับเขา

บอกว่าชื่อคลิปคือซาเล้งยกล้อกลางถนนค่ะ
คือเขาเอามาโพสต์ไว้เพื่อที่จะเตือนคนใช้รถใช้ถนน

คือจะมองว่าโอ๊ยมีความสามารถ

เก่งมากยกล้อได้ขนาดนี้

คือยกล้อซ้ายขึ้นแล้วมีคนนั่งอยู่ทางซ้ายแล้ว
มันน่ากลัวจะแบบพลิกคว่ำอย่างนี้เนาะ
แล้วก็ปาดไปเลนขวาด้วยคือทำทำไมนะ

ซาเล้งคันนี้เนี่ยขับธรรมดาไม่เป็นเลย
ระหว่างขับเดี๋ยวก็ยกล้อทางซ้ายขึ้นกลางอากาศอยู่บ่อย
ไม่กลัวว่าคนที่นั่งอยู่เนี่ยจะร่วงจะหล่นจะเซจะอะไรใดทั้งสิ้น
แถมยังเหวี่ยงตัวเองเนี่ยเบี่ยงตัวเองไปเลนขวาอีก
ไปมาไม่กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับคันอื่นเลย

เขากับแฟนเห็นซาเล้งคันนี้ยกล้อมารอบหนึ่งแล้วกลางถนนเลย

ตอนที่ซาเล้งขับชิดเลนซ้ายพอดี
ก่อนที่จะยกล้อแล้วก็ปาดหน้ารถของเขาเลยเนี่ย
เข้ามาเลนขวาเพื่อจะกลับรถ
มันล้อซ้ายพังเหรอคะหรือว่าอะไร
หรือว่าน้ำหนักฝั่งขวามันเยอะกว่าคะ?
ฝั่งซ้ายมันเลยลอย แต่คือล้อมันเป็นคือ
เล้งมันเป็นล้อแบบที่ออกแบบมาให้คุณขับแบบแนวตรงอะค่ะ

สนุกเหรอคะหรือว่ายังไงคือคิดว่ากำลังละเล่นอะไรอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงท้ายคลิปแล้วคุณผู้ชมได้ดูนะ
เดี๋ยวพอมันรันไปอีกรอบนึงขับแบบธรรมดาขับได้นะ
แบบไม่ต้องยกล้อเขาก็ขับได้ไม่ใช่ว่าขับไม่ได้
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าแล้วจะยกเพื่ออะไร
เจ้าของคลิปเขาบอกเลยนะคะว่าในฐานะผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
อยากให้ทุกคนมีสติในการขับรถหน่อยแล้วก็สังเกตสิ่งรอบตัวตลอดเวลาด้วย
เพราะว่าต่อให้เราระวังเนี่ยมันก็มีคนแบบนี้อยู่

ถ้าเกิดอยู่คุณกระโดดออกจากรถมาจะเกิดอะไรขึ้นคะ

ถ้าเกิดคุณเสียการทรงตัวแล้วร่วงลงไปเนี่ย
ทางซ้ายรถอาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนทางขวารถคว่ำแน่นอน
จริงมันเป็นอันตรายกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมทางไปกับคุณนะคะ

ตายแล้วขับธรรมดาเถอะค่ะได้โปรดถือว่าขอร้องนะคะ
นะคะคือแค่ซาเล้งแล้วก็ขับในถนนใหญ่

ถ้าคุณคนขับเห็นข่าวนี้เนอะ

ทำเพื่ออะไรใช่ไหมคะ อยาก รู้ใช่ไหม คะ ต้องการอะไร เราจะได้รู้ เออ

กับการยกล้อข้างหนึ่งแบบนี้